เขาบอกว่าเขาไม่ให้รับของกองสลากพัด

ว่ายังไงครับ ยังไม่ให้รับของสลากพัดจะไม่ให้รับ เพราะอะไรคะ เพราะหนูเป็นลูกค้าจากซื้อสลากเหมือนกัน เออ นั่นแหละยังไม่ให้รับ เพราะว่าสลากของ หนูเป็นประชาชนนะพี่ เป็นประชาชนที่
ประชาชนหรือเป็นของคนของกองสลากพลัสก็ อันนี้ไม่ใช่คนของกองสลากแต่แค่เอาเสื้อเขามาใส่ก็เลยเป็นลูกค้าเพราะเขาให้เสื้อหนูมาหนูก็เลยมาใส่วันที่มารับเงินเพราะว่าหนูซื้อจากเขาไง เอาเอาออกไปข้างนอกก่อนแล้วกัน เอาไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว คือพี่พี่

ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เนี่ยมันก็ยากแล้ว

แต่แต่ณตอนนั้นมันอาจจะเกิดความเข้าใจผิด

ผู้หญิงคนนี้เขาดันไปใส่เสื้อของกองสลากพัดไป

เธอก็อธิบายว่าก็หนูเป็นลูกค้าเขาให้เสื้อมา

แล้วเธอก็เลยเอาสลากที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงิน

ว่าเธอเป็นคนของกองสลากพัดแล้วเอาสลากมาขึ้นเงินเองหรือเปล่า

ก็เลยมีการโต้เถียงกันกับเจ้าหน้าที่

ผู้หญิงคนนี้ตัวเองบอกว่าเป็นลูกค้ากองสลากพัด
นำสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไปขึ้นเงินแล้วโดนไล่ออกมา
เหตุผลบอกว่าให้กลับมาใหม่เดี๋ยวจะจ่ายวันจันทร์

สามารถเอาสลากตัวจริงไปรับเงินเองได้เธอไปวันศุกร์ที่ผ่านมาเนอะสามกุมภาพันธ์ทีนี้แน่นอนคุณน็อตครับ คุณน็อตกองสลากพลัดมีการโพสต์ภาพลูกค้าคนดังกล่าวว่าเป็นลูกค้าที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆกับกองสลากพลัดและลูกค้าคนนี้เขาก็เอาสลากตัวจริงไปขึ้นเงินคค่ะุณน็อตบอกว่าสงสารลูก
มากแล้วเล่าบอกว่าลูกค้าคนนี้เดินทางมาจากประจวบนะมาไกลมากมารับสลากตัวจริงจากคุณน็อต

ก็มีเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ดูแลทุกขั้นตอนอย่างถูกต้อง
เพราะอยู่ระหว่างการดำเนินคดีกันใช่ไหม
แต่พอลูกค้าเอาสลากตัวจริงไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลาก
สนามบินน้ำกลับถูกไล่โดยให้เหตุผลว่า
ไม่รับลอตเตอรี่ของกองสลากพัดให้มาใหม่วันจันทร์
แต่สุดท้ายคุณน็อตเขาทราบเรื่องก็เลยส่งทนายจากกองสลากพัดเนี่ยไปดูแล
จนทางด้านของกองสลากก็เข้าใจแล้ว ก็ให้ขึ้นเงินได้นะครับ ค่ะ
คุณน็อตก็โพสต์ตัดเพาะต่อบอกว่าลูกค้าผมโดนไล่จนต้องมานั่งร้องไห้
เขาตกงานมาหลายเดือนเหลือเงินสองร้อยบาท
เจียดมาซื้อลอตเตอรี่สองใบและถูกรางวัลที่หนึ่งกับกองสลากพัด
แต่กลับมาเจอเหตุการณ์ความยากลำบากในการขึ้นเงิน
รังแก่ผมผมไม่ว่าแต่มารังแก่ลูกค้าผมแบบนี้
พวกคุณทำกับลูกค้ากับประชาชนแบบนี้หรือ
คุณผู้ชมเอาเป็นว่าแต่ล่าสุดนะฮะคุณน็อตก็ยังมีการโพสต์ภาพไปกินข้าวกับลูกค้าคนนี้นี่คนนี้ครับโพสต์คลิปนี้นะฮะล่าสุดก็ขึ้นเงินเรียบร้อยนะดื่มเพื่อลืมประสบการณ์แย่ๆเขาโพสต์แคปชั่นแบบนั้น
ถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งที่ต้องร้องไห้ไม่ใช่เพราะดีใจแต่ว่าเพราะโดนไล่ก็คือดราม่าที่มันเกิดขึ้นแหละ
อันนี้เป็นแคปชั่นที่คุณน็อตโพสต์เนอะหลายคนก็สงสัยเหมือนกัน
แล้วก็อยากให้ทางด้านของสำนักงานสลากชี้แจง
แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราจะถามให้เราจะติดต่อไปยังกองสลากให้ว่า
ดราม่าที่มันเกิดขึ้นมันมีนอกเหนือจากคลิปที่เราฟังหรือเปล่า
มันมีนอกเหนือจากที่คุณน็อตเขาโพสต์หรือเปล่า

เพราะจากคลิปจะได้ยินเสียงว่าผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อของกองสลากพัดไป
มันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดว่ายังไม่ให้กองสลากพัฒน์มาขึ้นเงินหรือเปล่า
ถูกไหมก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
การสื่อสารก็สำคัญเหมือนกัน เนาะ อะ นะ คะ อ่า นะครับ